ส่วนอีกหนึ่งคู่คู่นี้หลายคนก็ลุ้นเหลือเกินว่าสถานะของเขาทั้งคู่เนี่ยคืออะไรกันแน่สำหรับหนุ่มเป้อารักษ์แล้วก็สาวสวยคนนี้คาริสาสปริงเก็ต

ใช่ไงก็เป้อารักก็ออกมาชี้แจงแล้วก็ดับฝันบรรดาแฟนคลับที่อยากจะให้คู่นี้เนี่ยเขาเป็นคู่จริง
เป้เนี่ยปฏิเสธสถานะกับน้องคาริสาไปแล้วล่าสุดก็ถึงคิวของฝ่ายหญิงออกมาพูดบ้างนะคะคาริสาก็ย้ำเลยบอกว่ากับฝ่ายชายเนี่ยเป็นแค่พี่น้องกันจริง

เอ่ยปากบอกรักพี่ชายผ่านสื่อด้วยนะคะแล้วคาริสาเขาบอกว่ารู้สึกสบายใจนะที่จากนี้ไปเนี่ยจะสามารถลงรูปคู่กับพี่ชายได้แบบเปิดเผยจ้า

แต่ว่าเราไม่ได้รักแบบทางอยากจะเป็นแฟนหรือว่าครอบครองอะไรอย่างนี้ค่ะหนูยินดีให้เขาแบบไปมีแฟนใหม่
เขาก็ให้หนูใช้ชีวิตของหนูอะไรอย่างเงี้ค่ะบางทีแบบว่าเป็นแฟนกันไปเลิกกันไปทะเลาะกันต้อง
มาเจอกันในวงการบันเทิงแล้วแบบว่ามันเหม็นหน้ากันอีกอะไรอย่างนี้
เออเป็นความคิดที่ดีนะคุณนะใช่ไหมความสัมพันธ์เขาเป็นพี่น้องกันใครต่าง
คุณมีแฟนได้อะไรอย่างนี้งานนี้คาริสาก็เลยเคลียร์อีกหนึ่งประเด็นนะคะ
ที่เธอเนี่ยเป็นพิธีกรงานแต่งของพี่ป๊อปปองกูลแล้วก็โดนดราม่าไปด้วยว่าเธอมีส่วน
รู้เห็นกับการคบซ้อนครั้งนี้ของพี่ป๊อปงานนี้คาริสาจะชี้แจงยังไงไปฟังกันจ้ะ
นับถือเขาในการเป็นญาติผู้ใหญ่ในความรักในอะไรก็

หนูเชื่อว่าหนูจะไม่ให้พี่หนูทำอะไรผิดอีกแล้วค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนแบบไม่ต้องไปชื่นชมเขาค่ะ
แต่ว่าให้กำลังใจเขานิดนึงก็ดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
สุดท้ายแล้วแบบเพลงเขาก็ยังให้กำลังใจเราในวันที่ผ่านมา

เพราะว่าไม่มีใครอยากทำผิดแล้วผิดอีกหรอกค่ะ

แล้วเรื่องราวมันก็ผ่านไปแล้วนะคะ
เป็นกำลังใจให้กันต่อไปสำหรับเรื่องนี้